เหตุเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ได้คาดคิดแล้วก็เอาจริงจริงค่ะ
เราอ่านข่าวทุกวันอุบัติเหตุเกิดขึ้นทุกวันจริงนะคะ
เคสนี้น่าเห็นใจจริงจริงค่ะมีรถเก่งคันหนึ่งกำลังรอเลี้ยวเข้าซอยนะคะ
แล้วปรากฏว่ารถคันหลังตามมาเบรกไม่ทันชนเขาเสร็จปุ๊บเขากระเด็นมาโดนรถที่สวนเลนชนนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้เสียชีวิตหนึ่งนะคะ วันนี้เขาถูกชนชนท้ายมาก่อนแล้วก็มาถูก
กระเด็นมาถูก ใช่ ด้านหน้าอีกรอบนึง จังหวะตรงนี้นะฮะ
ที่นั่งข้างคนขับเป็นชาวต่างชาติเสียชีวิตนะคะ
แล้วที่เห็นที่เราวงแดงเอาไว้ไหมคะในนั้นมีเด็กทารกกับเด็กเล็กนั่งอยู่
รีบลงมาจากรถแล้วมาเปิดดูทั้งด้านท้ายแล้วก็ด้านหน้าเลย
หลายคนก็เป็นห่วงว่าโอ้โหเด็กจะเป็นยังไงบ้างเพราะดี
ส่วนคนข้างหลังนี่ดียิ่งกว่าเลยทารกตัวนิดเดียวนะพี่อุ๋ย เขามีคาซีท ครับ
อ่า ถ้าไม่มีคาซีสนะคะ มีสิทธิ์กระเด็นหลุดออกมาจากรถได้เลยนะด้วยแรงกระแทกแบบนี้

เขาถึงบอกว่าคาซีสำคัญจริง
แต่รถเก๋งตรงด้านซ้ายที่นั่งข้างคนขับนี่เสียชีวิต

เหตุการณ์เกิดขึ้นเย็นเมื่อวานนี้บนถนนทางหลวงหมายเลขสองหนึ่ง
ที่อำเภอวารินชำราบช่องเม็กค่ะ
ที่อำเภอสว่างวีรวงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อย่างที่บอกว่าพอเหตุการณ์มันเกิดขึ้นไวมากเลยนะคะ
ปั๊บปุ๊บปั๊บชนกันสามคันแล้วทุกอย่างก็เงียบนิ่งสนิทไปเลยอะค่ะ
ชาวบ้านก็เริ่มทยอยออกมาดูเหตุการณ์นะคะ
ตำรวจสภสว่างวีรวงลงพื้นที่ตรวจสอบ
ก็พบว่ารถเก๋งสีขาวคันที่ถูกชนทั้งตอนท้ายแล้วก็ชนด้านข้างเนี่ย

มีนายสาธิตคณาดีวัยยี่สิบเจ็ดปีเป็นคนขับได้รับบาดเจ็บจากแรงกระแทก
ส่วนที่นั่งข้างคนขับค่ะเป็นชายชาวอังกฤษอายุประมาณหกสิบปี
คือถูกอัดก๊อปปี้เลยนะคะเพราะว่าโดนชนเข้าไปแบบเต็มเต็มอะค่ะ
เพราะรถมันปัดมาด้านข้างพอดี

ส่วนรถคันสีดำที่ชนซ้ำสองเนี่ยนายสิทธิพงศ์วัยยี่สิบเก้าปี
ขับมากับภรรยาและลูกก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ
ในส่วนของคดีตอนนี้ตำรวจตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
แล้วก็เตรียมที่จะแจ้งข้อกล่าวหากับผู้กระทำความผิดนะคะ